สู้ชีวิตของเราในวันนี้
จะพาไปดูเส้นทางชีวิตของป้าหมู
ป้าหมูเนี่ยต้องบอกว่าชีวิตเนี่ยเล่นตลกมากนะ

แถมป้าหมูเองก็ยังมีหลายโรครุมเล้าตัวเขาอีกด้วย
เรื่องราวของป้าหมูจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง

ปากแหลมๆแล้วตอนนี้ตัดไปมันก็เข้าเนื้อไป

ต้องไปล้างแผลทุกวันกับคุณหมอที่โรงพยาบาล

จัดการเลยโดนน้ำ
แป๊บเดียวละมือนี่ไหม้ดำหมดเลยนะ

ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับป้า

ไม่พูดกับใครเลยบอกตรงเสียใจ

ทำงานได้ได้เงินไปไหนก็สังคมพอเรามาเป็นอย่างนี้คือเครียดอะ
ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ป้าก็คิดว่าเราจะไปค้าขาย
เราก็ยกไม่ได้ยกของไม่ได้ใช่ไหม
เราก็เลยคิดว่าเราก็ต้องใช้พวกนี้ไม่ใช่เหรอ

ก็เลยคิดว่าเรามาหัดทำอันนี้ดีกว่า
ช่วงแรกป้าทำออกมาไม่ได้เรื่องเลย

นอนเขย่าก็เอาที่หลับคาขวด
Nee. แล้วอย่างเวลาคุณป้าทำบุญเสร็จคุณป้าต้องทำยังไงบ้าง
ก็ส่วนผสมค่ะต้องสูสีกัน

ก็เลยคิดว่าเออลองขวดเล็กดูบ้างสิ

แล้วปกติพิมเสนเนี่ยคุณป้าไปขายที่ไหนบ้างครับ?

แล้วก็บางที่ที่ป้าบางทีออกไปกินข้าวแต่ใกล้ๆ

มีคนแก่ใช่ไหมเขาก็สนับสนุนมา

ป้าอยากได้เยอะให้ของมันออกได้

รายได้ต่อเดือนคุณป้าพอที่จะมาใช้จ่ายใน

เพราะว่าบางทีป้าต้องไปฟอกไตไปอะไร

บางทีป้ากินข้าวมื้อเดียวเองนะ

ออกไปวินมอไซค์นี่ไปนั่งคุยกับชาวบ้าน

ถ้าคุณป้าขออะไรได้สักหนึ่งอย่างคุณป้าอยากขออะไร
ขอให้ของขายดีเลยค่ะ

ความสุขทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
วันนี้มันครึ่งวันมันผ่านไป
ป้าก็คิดว่ามันจะผ่านไปหนึ่งวันแล้ว
ป้าไม่เคยคิดเลยว่าพรุ่งนี้ป้าจะต้องทำอะไร
เพราะว่าเราสภาพไม่เหมือนเดิมแล้ว
เรานึกอยากจะไปไหนก็ไปไม่ได้
ตัวเองเดินก็ไม่ถนัดต้องใช้ไม้กระเท้าตลอด
นี่ยังพอดีที่พอเดินได้บ้างนะ
กำลังเดินได้นะดีใจมากเลยที่ตัวเองเดินได้
เกิดมาต้องสู้ยังไงก็ต้องสู้
สู้เพื่อว่าวันข้างหน้าเราจะดีกว่าเดิม
สู้นะคะสู้เพื่อวันข้างหน้ามันจะดีกว่าเดิม
แล้วเราสองคนก็เชื่อว่าวันข้างหน้ามันจะต้องสดใสกว่านี้แน่นอนนะคะ

ใครที่อยากอุดหนุนพิมเซนของป้าหมูนะ
สามารถติดต่อไปได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์

หรือว่าใครอยากจะได้พิมพ์เซนเป็นของชำรวยงานต่าง

ประโยชน์มันเยอะนะแค่ดมก็สดชื่นแล้ว
ใช่ค่ะก็ขอให้ชีวิตของป้าหมูสดชื่นสดชื่นนะคะ